ก่อนที่จะเล่าข่าวนี้ต้องบอกว่าอื้อหือใจหายวับ
เพราะเส้นทางที่เกิดเรื่องแล้วก็เกิดเป็นภัยสังคมเนี่ย
เป็นเส้นที่ฉันขับรถมาทำงานที่ออฟฟิศเป็นประจำ

คุณคะผู้ชายค่ะเห็นผู้หญิงขับรถเก่งมาคนเดียว
ไปเปิดประตูเขาเปิดทุกบานเลยนะ
ทำไมเป็นโจรหรือเปล่าเป็นมิจฉาชีพหรือไม่
แต่ที่แน่เป็นคนที่ประสงค์ไม่ดีแน่นะคะ
เส้นทางที่ว่าเป็นเส้นทางพะหนโยธิน
เลี้ยวขวาจะเข้ากรมการขนส่งทางบก
เนี่ยจอดติดไฟแดงอยู่แบบนี้คุณผู้หญิงมาคนเดียว
วงกลมสีแดงคุณเห็นนะคะผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดินเข้าไปเลย
เดินเข้าไปที่รถเก๋งเนี่ยอันนี้เป็นกล้องหน้ารถของรถที่เขาขับตามมานะคะ

เฮ้ย เนี่ย อ๋อรถเขาล็อกอยู่ใช่ไหม
ใช่ นี่ถ้าไม่ล็อกนี่เปิดได้นะ
เลยบอกว่าอย่าชะล่าใจผู้หญิงไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
สุดท้ายไฟเขียวแล้วก็ไปได้นะคะ
แล้วผู้หญิงก็งงนะว่าเกิดอะไรขึ้นเขาก็ไม่รู้หรอก

นี่คือคนที่ไม่ประสงค์ดีแน่คนที่เขาคิดดี
จู่เขาจะมาเปิดประตูรถของคนอื่นทำไมถูกไหม

กลางวันแสกถูกไหมถ้าเกิดว่าผู้หญิงเออมีอะไรที่มันผิด
สังเกตไปเคาะกระจกเขาสิไปบอกเขาสิแต่นี่ไม่ใช่
ชาวเน็ตเขาตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะคะ
ทีนี้ผู้ชายที่นำคลิปนี้มาโพสต์เนี่ย
เขาบอกว่าเขาขับรถตามหลังรถเก่งคันนี้พอดี
ผู้ชายคนที่ไปเปิดประตูรถเก๋งเนี่ย
เขาสังเกตนะว่ารถเก่งคันนี้คุณผู้หญิงเข้ามาคนเดียว
พอมาคนเดียวเสร็จปุ๊บเดินไปเลยไปเปิดประตูรถ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นคือช่วงเช้าเช้าด้วยนะ
เช้าสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นแล้วคนที่เอาเรื่องราวมาโพสต์
เอาคลิปมาโพสต์เนี่ยเขาไม่ได้มีความประสงค์อื่นใด
นอกจากจะเตือนภัยแล้วเตือนกันว่าขับรถเนี่ย
อย่าลืมล็อกประตูไม่ว่าคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะคะ
คุ้นว่าวันนั้นเนี่ยผมขับรถผ่าน

เห็นเขานั่งอยู่ก็เอกใจว่าเอ๊ะเขาไปนั่งทำไมตรงนั้น

พอมาเห็นภาพข่าวนี้นึกขึ้นได้ว่าน่าจะเป็นคนเดียวกัน
นี่ไงดิฉันเลยบอกว่าใจหายแวบเลย
เพราะเส้นนี้ดิฉันใช้โดยสารเป็นประจำใช้เดินทางเป็นประจำ

มาที่ออฟฟิศเราได้ยังไงก็ต้องระมัดระวังนะ

เราไม่รู้ว่ามันมีผู้ที่ไม่ประสงค์ดีคนอื่นหรือเปล่า

นั่งปั๊บแล้วข้างหลังมีคนเปิดมาแล้วมาทำอันตรายแบบนี้

ของแล้วไม่ได้ทันล็อกรถใช่ไหมคนก็เข้ามาได้ ค่ะ